บอกเลยว่าแฟนบ่นอุบกันหลายคนเลยว่าเสียดาย
เพราะหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นละครของพี่ตั๊กบงกฎนะคะ
คือพี่ตั๊กเนี่ยออกมาประกาศผ่านโซเชียลนะคะว่าเธอของงดรับงานละคร
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเสนอบทมาให้เยอะแยะมากมายค่ะ
บอกเอาไว้นะคะว่าเนื่องด้วยมีละครติดต่อเข้ามามาก
กราบขอบพระคุณโอกาสที่มีให้ตั๊กเพราะบทนางเอกทั้งนั้นเลย
จึงเรียนมาเพื่อทราบเพราะว่าตั๊กแคร์ผู้ใหญ่ทุกท่าน
หลายท่านไม่ใช่ไม่อยากรับนะคะแต่ต้องงดรับงานละคร
เพราะต้องมาช่วยงานไร่ของสามีกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาค่ะ
พร้อมกับเขียนอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าปรึกษาสามีแล้ว
งานนี้ก็ทำเอาแฟนเข้ามาคอมเมนต์อยากดูงานละครของสาวตั๊กมากมาย
ซึ่งเธอก็ตอบกลับนะคะว่ายังมีละครเรื่องลายกินรีให้ได้ชมกันอีกหนึ่งเรื่อง
ส่วนจะงดรับงานละครไปเลยหรือจะเป็นแค่การเบรกช่วงสั้น
เพื่อไปดูแลไร่ของเจ้าสัวบุญชัยแฟนก็คงต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ
ที่แน่ตอนนี้ใครคิดถึงพี่ตั๊กก็รอติดตามละครลายกินนารีไปก่อนนะคะ
แต่ว่าพอหลังจากลายกินนารีเนี่ยของงดก่อนช่วงนี้อินทำไร่ทำสวน
ถ้าเข้าไปดูในอินสตาแกรมเนี่ยจะเห็นเลยว่าพี่ตั๊กเนี่ยปลูกต้นมงต้นไม้แบบเก่งเลยนะ
ใช่ค่ะปลูกทุกชนิดเลยผักสวนครัวแล้วก็มีต้นไม้แปลกด้วยนะคะ
ก็ไปติดตามกันได้สำหรับพี่ตั๊กนะคะ